ขวดเนี้ย แสดงมันวิ่ง
ไม่รู้แมวใครไม่รู้ครับ ผมไม่เคยเลี้ยงอะแต่มันมันเคยเลี้ยง
เห็นเมื่อกี้มันตัวนึงนอนแมวใครไม่รู้
แสดงมันไล่กันมา คงจะ
แสดงว่า
โดนน้ำ

แล้วออกทางไหนมันต้องออกตรงนี้นะ ต้องปีนขึ้นไปให้
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ